คุณผู้ชมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคนรักทุเรียน
คนที่ชอบทานทุเรียนคุณเลือกทุเรียนเป็น

กรอบนอกนุ่มใน
อย่างแข็ง

อย่างนี้ไม่น่าจะเรียกว่ากรอบค่ะ
น่าจะเรียกว่าก้อนหิน
เดี๋ยวคือมันใช่ทุเรียนจริงเปล่า?
หรือว่าเป็นทุเรียนปลอมปูนปัตเตอร์แบบนั้น

แต่ถ้าทุเรียนจริงจะแข็งขนาดนี้คุณจะเอาฟันขบไหมฮะ
โอ้โหฟันล่วงกาวเลย
น่ะสิคะคุณไม่รู้ว่าทุเรียนกับฟันอันไหนจะแตกก่อนกันนะคะ

แนะนำว่าเอางี้ถ้ามันแข็งขนาดนี้เอาไปต้ม
ค่ะ ต้มให้เปื่อยค่ะเอาไปตุ๋นเอาไปทำอะไรก็ได้

ได้เหรอคะ

ก็มันแข็งคุณจะกินยังไงซื้อมันก็ต้องแพงจะทิ้งก็เสียดาย
นี่หนักกว่าอีก ตำดูดิ เลยเหรอ

เอายังไงดีคุณถ้าเจอแบบนี้คุณจะทานยังไง

ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาให้เลือกเองหรือว่า เขาขายแบบนี้หรือยังไง
อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอาเป็นว่าใครที่เป็นแบบคอทุเรียน
คุณน่าจะเลือกเป็นแหละเวลาคุณไปดูทุเรียน
คืออันนี้แบบแก่แล้วด้วยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบลูกอันนี้เลือกยากกว่า
คืออย่างนี้ก่อนที่จะไปซื้อทุเรียนเขาก็จะพ่อค้านะเขาจะมีไม้
เคาะไม้เวทมนต์ของเขา

เขาจะรู้ว่ามันสุกไม่สุกแล้วก่อนที่เขาจะให้เราเขาจะปอกเปลือกสักนิดนึง
เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เปิดมาให้เราเนี่ยเอานิ้วเนี่ยนะ

ไม่ได้ก็เอาที่มันนิ่มพอใจแล้วก็สะดวกใจทั้งคนซื้อ
จริงนะคะเจอแบบนี้ก็จบเลยนะคะทุเรียนมื้อนี้นะคะ